นายสุวัสดิลิปตาพันลบอดีตรองนายกรัฐมนตรีครับ
มิสเตอร์ลิวฮันหวังประธานสาพันธ์มวยนานาชาติ
สาธารณรัฐประชาชนจีน
และดรจิมมี่เอกรัฐชัยโชธช่วง
โปรโมเตอร์เกียรติกรีรินโปรโมชั่นนะครับ
ที่ทรูอารีน่าหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายท่อสดวันเสาร์ที่ แปด ธันวาคมนี้
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที

คู่มวยรอบตัดเชือกมีสี่นักชกไทยเข้าร่วมนะครับ

ปฐมศึกเรือใบไข่มุกพบกับ

ในช่วงตรุษจีนปีหน้า
ชิงเงินรางวัลรวม สองล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ แปดสิบสอง ล้านบาทที่สหรัฐ
จบวันแรกครับเอริยาจุธานุการ

มีสองอันเดอร์พาร์อยู่อันดับ ยี่สิบสี่ ร่วม
ตามหลังเอมี่โอซันผู้นำวันแรกเจ็ดสโตรก
ส่วนปรณรัฐธนพลบุญรัฐ
เป็นนักกอล์ฟสาวไทยที่ผลงานดีสุด
สกอร์ ห้า อันเดอร์พาร์อยู่อันดับ หก ร่วมครับ
ด้านโปรยุ่นนายสุรพลจันทรี
กรรมการผู้จัดการบริษัทบ้านกอล์ฟจำกัด

เพื่อต่อยอดสู่โปรกอล์ฟอาชีพในอนาคต